มาดูเรื่องของดราม่าที่มันเกี่ยวข้องกับรถเก๋งสีแดงคันหนึ่ง

คุณผู้ชมน่าจะได้เห็นคลิปไปบ้างแล้ว

เปิดไฟขอทางแต่ก็ไม่ยอมให้ทาง
คือรถฉุกเฉินจะไปส่งผู้ป่วยจากกรุงเทพ
มุ่งหน้าสู่นครราชศรีมา
ถูกต้องสุดท้ายคนในรถผู้ป่วยก็เสียชีวิตนะฮะ

เตรียมเรียกคนขับรถสีแดงคันนี้ไปสอบสวน
แล้วก็มีการกระทำความผิดด้วยนะฮะ
เข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติจราจร
แล้วอีกหนึ่งข้อหาหนักก็คือว่า
ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครับ
หลังจากเกิดเหตุในกระแสโซเชียลมีเดียนะ
คุณผู้ชมก็จะเห็นคลิปนี้เป็นคลิปหน้ารถของรถฉุกเฉิน
เป็นเหตุการณ์ที่รถยนต์ซูซูกิสวิปสีแดง
ไม่ให้ทางกับรถพยาบาลบนถนนมิตรภาพ
ก่อนถึงด่างทางหลวงแก่งคอยจังหวัดนครราชศรีมา
ก็เป็นเหตุให้ผู้ป่วยที่อยู่ในรถเสียชีวิตเลยนะครับ
นี่ค่ะวันนี้ค่ะท่านนี้เลยนะคะ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เราก็เลยไปถามท่านเลย
สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็เอาคลิปไปให้ท่านดูด้วยนะ
ท่านบอกแบบนี้บอกว่าจากการตรวจสอบคลิปช่วงเกิดเหตุ
มีนางสาวจิราพรจุ้ยเสงี่ยมเป็นคนขับขี่
มีเจตนากีดขวางเส้นทางรถพยาบาลอย่างชัดเจน
ซึ่งเดี๋ยวต้องเรียกนางสาวจิรพรมาสอบปากคำ
เนื่องจากว่าเข้าข่ายการกระทำความผิด
พระราชบัญญัติจราจรทางบกมาตรา เจ็ด
ระบุว่าเมื่อเห็นรถฉุกเฉินในขณะปฏิบัติหน้าที่
ใช้ไฟสัญญาณแสงวาบวาบหรือได้ยินเสียงสัญญาณไซเรน
จะต้องให้รถฉุกเฉินผ่านไปก่อน
อันนี้หากฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาท
อกจากนี้ค่ะอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญ
ท่านบอกว่าจะต้องมีการพิจารณาด้วยนะว่า
คนขับขี่รถสีแดงคันนี้มีเจตนาอะไร
แต่หากการกระทำนั้นเป็นเหตุโดยตรงที่ทำให้ผู้เจ็บถึงแก่ชีวิต
ก็อาจจะเข้าข่ายอีกหนึ่งกระทงความผิด
ก็คือการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
หรือกระทำโดยเจตนาเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งขึ้นอยู่กับพฤติกรรมพฤติการของคนขับรถคันสีแดงนั่นเอง
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติอธิบายเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
พฤติการดังกล่าวนั้นเป็นความผิดฐาน
ไม่ให้ทางกับรถผู้ป่วยหรือรถฉุกเฉินนะครับ
อันเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกมาตรา เจ็ดสิบหก ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างในกรณีนี้จะได้เชิญผู้ขับขี่รถคันนี้
มาสอบสวนปากคำเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
และถ้าการกระทำนั้นเป็นเหตุโดยตรง
ที่ทำให้ผู้ที่เจ็บป่วยนั้นถึงแก่ชีวิต อาจจะเข้าข่าย
กระทำความผิดโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

คุณผู้ชมครับหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยคนขับรถคือนางสาวจิมราพร

ขณะที่นายแพทย์สการบุญนาคหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์

เมืองต้นก็ได้มีการพูดคุยกับนางสาวจิราพรบ้างแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง

พอขับผ่านไปผู้ชายที่นั่งมาข้างคือแฟนคนขับรถ
เอากระจกลงแล้วก็ทำหน้าเหมือนไม่ค่อยพอใจ
การที่รถฉุกเฉินไปจี้ไปพยายามที่จะให้เขาเปลี่ยนเลน
ทั้งที่ตัวเองก็เป็นเจ้าหน้าที่ของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินด้วยเนี่ยนะคะ
น่าจะรู้กฎน่าจะรู้กติกาเป็นอย่างดี
ว่าถ้าเกิดว่าเจอรถพยาบาลรถฉุกเฉินเนี่ย
ควรที่จะทำตัวยังไง
ถูกต้องเนี่ยฮะเป็นประเด็นที่สังคมตั้งคำถามเยอะเหลือเกินว่าอ้าว
ทำงานในวงการนี้ทำไมไม่รู้ว่าควรจะปฏิบัติอย่างไร